คือเวลาช่างเขาทำงานแล้วต้องต้องต่อปลั๊กไฟอะ
ไม่แน่ใจว่าบางทีหัวปลั๊กเขาไม่พอ
หรือว่ามันไม่เข้ากับคั่วปลั๊กที่บ้านหรือเปล่า
เวลาที่เขาไปรับงานเขาจะทำสายเปลือย
ค่ะที่ว่าลอกสายออกเลยนะลอกพลาสติกออกลอกสายทองแดงจิ้มเข้าไปเลย ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะบ้านหลังนี้ช่างมาทำงานเหมือนกัน
แล้วก็ต่อปลั๊กไฟใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
โอ้นี่โชคดีมากนะฮะที่มีเพื่อนคนงานอยู่ด้วยแถวนั้น

นี่เท้าเปล่าพื้นเปียก สายไฟ

คือถ้าเอามือเปล่าไปจับนี่ก็ยุ่งอีกเหมือนกันนะ

เพราะคนที่ไปช่วยก็มีคนหนึ่งก็ไม่ได้สวมรองเท้านะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับ
นาทีชีวิตจริงนะฮะ
ช่วยกันออกมาได้หลังจากที่คนงานคนนี้นี่ถูกไฟดูดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แน่นอนว่าต้องมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถึงไฟรั่วไฟดูดขนาดนี้
เราได้คุยกับทางเจ้าของคลิปนะครับคุณวินัยนะฮะเป็นเจ้าของบ้านด้วย
คุณวินัยบอกว่าได้ว่าจ้างช่างก่อสร้างมารีโนเวทบ้าน
สาเหตุก็คือปลั๊กที่ช่างก่อสร้างใช้เป็นปลั๊กพ่วงที่ต่อขึ้นเอง
เขาไม่ได้มีปลั๊กพ่วงมา ก็เลยนี่เห็นไหม อย่างนี้
พี่ท่านไหนเป็นช่างอยู่บ้างหรือว่าใครมีความรู้บอกหน่อยอย่างนี้ก็คือปลั๊กเราไม่พอหรือยังไร
ก็เคยเห็นเนอะที่ช่างเขาทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เขาก็จะพลาสติกมาอย่างนี้แล้วก็อีกเนี่ยก็เป็นลวดทองแดงอะจิ้มเข้าไปเลยอะ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปลั๊กพ่วงเห็นไหมตอนที่คนที่ถูกดูดเขาถือปลายสายมาจะเป็นรางของปลั๊กพ่วงอะ อ่า
แต่ตรงเนี้ย เออแล้วไอ้ขั้วน ปลายปลั๊กมันไม่พอหรือยังไงอันนี้เนี่ยผมไม่
นี่ฮะคุณวินัยบอกเนี่ยแล้วเขาก็ถอดรองเท้าอีกนะ แล้วพื้นก็เปียกด้วย ไฟมันรั่วพอดีฮะนี่ ถูกดูดเข้าไป
เพราะนั่นคือพื้นปูนไงนี่ฮะ
โอ้โห โชคดีที่คนงานที่มาด้วยกันเนี่ยช่วยได้ทันนะครับ
คุณวินัยก็เลยเอาคลิปนี้มาลงเอาไว้เพื่อเตือนภัยกัน
แต่คุณวินัยบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ที่ท่านเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นี่เตือนไปแล้วนะคุณวินัยบอก ค่ะ
เมื่อวานบอกเข็ดแล้วหมายถึงช่างบอกเข็ดแล้ว
วันนี้เอาอีกแล้ว เหมือนเดิม เลยต้องไปเตือนซ้ำกันอีกนะฮะ เหมือนเดิม
แล้วก็เอาคลิปมาลงเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับว่ายังไงเนี่ยต้องระวังกันหน่อย
แต่หลายคนก็มาคอมเมนต์เรื่องการช่วยเหลือนะบอกคนที่เข้าไปช่วยก็ถือว่าช่วยอย่างถูกวิธีนะครับค่ะ
คือไม่ได้ใช้มือเปล่าเนี่ยไปดึงเขาไม่งั้นก็จะถูกดูดไปด้วย

หรือมันอาจจะไม่เกี่ยวกับไอ้รูที่ไปเสียบแต่ว่ามันไปรั่วตรงไหนหรือเปล่า
แต่ไอ้เสียบแบบนั้นก็อันตรายอยู่ดีอะใช่ไหมทำสายทำแบบนั้นอะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลทำงานในลักษณะแบบนี้ก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยอะ ครับ